แหม่ภาวะน้ำมันแพง

แก๊สหุงต้มก็ขึ้นราคาพ่อค้าแม่ค้าบ่นกันอุบเลย อืมโอ้ยอยากจะขึ้นราคาอาหารแต่ก็กลัวลูกค้าจะหายกันหมดนะคะ นะคะเนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปลงพื้นที่ครับ เออ

พี่ตอนนี้ทั้งแก๊สทั้งอะไรราคามันขึ้นทำ
ยังไงพี่เขาก็บ่นแล้วค่ะบอกโอ้โหราคามันเพิ่มจริง
ทำให้ต้นทุนการทำอาหารเพิ่มสูงขึ้น
และไม่สามารถขายเพิ่มราคาได้ด้วย
เมื่อก่อนตอนแก๊สยังไม่ขึ้นพี่ก็บอกจ่ายเดือนละ สามพันสี่ร้อย บาท
ตอนนี้แบกรับต้นทุนที่เพิ่มสูง
แต่ต้องขายไก่ทอดในราคาเดิม

เพราะอะไรอะก็เดี๋ยวถ้าขายแพงกว่านี้ลูกค้าก็หายหมดสิ

แต่ไก่ทอดพี่เขาน่ากินมากพี่เนอะ

ทีมข่าวของเราเลยไปดูอีกกลุ่มหนึ่งบ้านนอกจากพ่อค้าแม่ค้า

นี่กลุ่มพี่นี้เขาก็บ่นอุบเลย
ใช่เพราะอะไรต้องใช้น้ำมันไง
ก็คือไปพูดคุยกันนะคะที่เขตเทศบาลนครขอนแก่น
น้ำมันเนี่ยเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็ไปเจอกับพี่สมบัติศรีชัยภูมิ
เป็นคนขับรถโดยสารประจำทาง
บอกเลยว่ากระทบตรงเลยนะ
เพราะปัญหาราคาน้ำมันแพงก็อยากจะขอแหละ
อยากให้เจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดปรับขึ้นราคาค่าโดยสารได้ไหม

นักข่าวจ่อไมค์แป๊บเดียวลุงบอกโอ๊ยจะไม่ไหวอยู่แล้ว
ตอนนี้นะอยากขึ้นราคาเพราะตลอดสายเก้าบาทเอง
แต่ว่าน้ำมันมันขึ้นลุงก็จะทนไม่ไหวแล้ว

แต่ว่ามันไม่ไหวจริงอยากให้ทางขนส่ง
เขาพิจารณาให้ปรับเป็นราคา สิบสองถึงสิบห้า บาทตลอดสายหน่อย
ตอนนี้ลุงบอกว่าพวกลุงก็ไม่มีปากเสียงอะไร
รอขนส่งพิจารณาอย่างเดียวเลยฝากสื่อด้วยนะครับ
ค่ะก็จากเดิมเก้าบาทหนูอยากให้ปรับขึ้น
ทีนี้อีกคนนึงค่ะเป็นคนขับรถโดยสารอีกคนนึง

คุณแดงแบ่งคงค่ะบอกมันกระทบกับรายได้เลยไม่พอจริง
ตอนนี้ค่าโดยสารนะแบ่งเป็นนักเรียนหกบาท
ผู้ใหญ่ทั่วไปเนี่ยเก้าบาทราคาแบบนี้
แล้วคิดดูรายได้เท่าเดิมแต่ต้นทุนทุกอย่างมันสูงขึ้น
แล้วจะอยู่กันยังไงนะคะ

ลุงบอกไม่ได้ปรับราคาเลยนะตั้งแต่น้ำมันดีเซลลิตรละยี่สิบเจ็ดบาท
ทุกวันนี้ราคาลิตรละเกือบสามสิบสามบาทแล้ว
ค่าโดยสารยังเท่าเดิม ยังเท่าเดิม
แล้วจะเอาเงินที่ไหนมากินมาใช้นะฮะ
ฝากในพื้นที่ด้วยนะครับ